วันนี้ก็เป็นการ ชี้แจง ข่าวเกี่ยวกับคุณน้ำตาล บุษรันทำชิวซึ่งคิดว่า
หลายๆคน คงติดตามเรื่องนี้อยู่ว่าตกลงการวินิจฉัยโรคคืออะไร
ก่อนอื่นสิ่งที่จะเล่าสู่กันฟังวันนี้เราได้ขออนุญาตกับครอบครัวของคุณ คุณน้ำตาลแล้ว
ย้อนหลังไปนิดเดียวแต่ไม่ไปไกล ผมไม่ไปดูว่าอาการตอนต้นนะ
เพราะว่าหลังจากที่คุณน้ำตาล เสียชีวิต ในตอนตีสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนั้นเนี่ย
ทางคณะ โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปริญญาสากิยลักษณ์
เพราะเราก็อยากจะหาสาเหตุต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
ก็ได้ขออนุญาตที่จะส่องกล้อง ผ่านทางจมูกเข้าไปดูในทางเดินหายใจ
จากส่วนต้นลงไปว่าจะมีอะไรไหมที่จะสามารถตอบคำถามได้ว่า
เกิดอะไรขึ้นใน ในตัวของคุณน้ำตาล
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์ปรัญญาช่วยเล่านิดหนึ่งนะครับ
ว่าคืนนั้นหลังจากที่คุณน้ำตาลเสียชีวิตแล้ว
แล้วส่องกล้องไปเจออะไรยังไงบ้างเชิญครับ
คืนนั้นหลังจากที่ คุณน้ำตาลเสียชีวิต ในตอนเช้า
เนี่ยเราก็ได้ ประสานไปทาง แพทย์ หูคอจมูก
นะครับโสตนาสิกลาริงวิทยา นะ
เข้าไปดูด้านหลังของโพรงจมูกนะครับ
เนื่องจากลักษณะอาการที่ คุณแม่คุณน้ำตาลเล่าให้ฟังเนี่ย
คนไข้ไม่ได้ไอ เป็นเลือดไม่ได้อาเจียนเป็นเลือดนะครับ

เลือดที่ออกออกมาจากบริเวณแถวหลังโพรงจมูก
เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่เราสงสัยมากที่สุดนะครับ
ด้านหลังโพรงจมูก ซึ่งเมื่อส่องแล้วก็พบว่ามีลักษณะ
บริเวณหลังโพรงจมูกมีสี ของเนื้อเยื่อที่ผิดปกตินะครับ
จริงๆแล้วมันไม่ได้นูนออกมามากนะแต่ว่าลักษณะเนื้อเยื่อทั้งหมดบริเวณหลังโพรงจมูกนั้นดูผิดปกติ
เพราะตอนแรกเราขอส่องอย่างเดียวนะครับทางคุณแม่ก็ กรุณาอย่างยิ่งที่ให้เราได้ เอาชิ้นเนื้อบริเวณนั้นไปตรวจนะครับ
เราก็ได้ทำการตัดชิ้นเนื้อนะครับด้วยอุปกรณ์ ไปตรวจนะครับ
การตัดชิ้นเนื้อนั้นก็หลังจากที่เราตัดชิ้นเนื้อไปได้ประมาณสองชิ้น
ก็จะมีเลือดไหลตามออกมาเป็นปริมาณมากพอสมควร
ซึ่งทำให้เราคิดว่าบริเวณนี้น่าจะเป็นบริเวณที่ จุดกำเนิดของเลือดออกนะครับ
เพราะว่าบางครั้งตัดออกไป อาจจะตรวจไม่พอแต่
สำหรับครั้งนี้เราถือว่าเราได้ชิ้นเนื้อในปริมาณเพียงพอต่อการตรวจครับ

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นชิ้นเนื้ออะไรใหญ่ๆนะ

ทีนี้ทางศิริราชก็นำชิ้นเนื้อนั้นไปตรวจ
เหมือนกับการตรวจทางพยาธิวิทยาทั่วๆไป

ปรากฏว่าผลชิ้นเนื้อออกมา

มีส่วนบางส่วนของเซลล์

ทางเราก็อยากให้แน่ใจว่าการวินิจฉัยนั้นไปถูก

ษณะของการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ย

เราถึงต้องทำการตรวจอีกอย่างหนึ่ง

การตรวจที่เรียกว่าเทคนิคที่ว่า พี ซี อาร์

ดี เอ็น เอ ถ้าเป็นเชื้อโรคก็ดู ดี เอ็น เอ ของเชื้อโรคนั้น

ก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรค
ขณะนี้เราก็สรุปว่าการวินิจฉัยโรค
เป็นเรื่องของวัณโรคที่บริเวณ
ด้านหลังของโพรงจมูก นะครับ แล้วก็คงอธิบายหลาย ๆ เรื่อง
อธิบายเรื่องเลือดออก แล้วก็อธิบายแต่อาจจะอธิบายยังไม่ได้หมดนะครับ
แต่ว่าก็ผมคิดว่าอธิบายรายละเอียดต่างๆได้ได้ครบถ้วนพอสมควร
ทีนี้ที่วันนี้ต้อง นอกจากเราจะแจ้งให้ทราบแล้วตกลงการวินิจฉัยสุดท้ายคืออะไรแล้วเนี่ย
ผมก็ขอถือโอกาสตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ว่าอยากให้ เราได้ข้อมูลอะไรบางอย่างก็ วัณโรคไม่ได้น้อยลงเลยในประเทศไทย
สิบนี้เอง เราจะมีคนไข้กว่า แปดหมื่น คนที่เป็นวัณโรค
เรียบร้อย เอ่อเรายังมีข้อมูลที่เราได้เข้ามาอีกที่พยายามจะกลับลงมาในกรณีของคุณน้ำตาล
เนื่องจากข้อมูลในเมืองไทยเนี่ย
เวลาเราบอกวินิจฉัยเป็นวัณโรคเนี่ย
เปอร์เซ็นต์เป็นวัณโรคที่เราเจออยู่ในปอด

และในกลุ่มที่วัณโรคที่อยู่นอกปอดเนี่ย
น้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเจอที่บริเวณด้านหลังโพรงจมูกเหมือนกรณีของคุณน้ำหวานเนี่ยโทษทีคุณน้ำตาลเนี่ย
ต้องบอกว่าเป็นกรณีที่ไม่ปกติจริงๆ เป็นกรณีที่ เจอน้อยมากๆ อาจจะเป็นว่าเผอิญตรงตำแหน่งที่เป็นรอยโรคตรงนั้นด้านหลังมีเส้นเลือดอยู่
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดมีเลือดออก
สิ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราต่อไปเนี่ยเดี๋ยว หนึ่งเรายังหนึ่งขอให้ขอให้ช่วยสื่อกันนะว่าวัณโรคในเมืองไทยเรายังมีอยู่นะงั้นถ้ามี
โอกาสที่จะมีเชื้อดื้อยาตอนนี้ยังมีเพียงแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นั้นยังสามารถรักษาได้อย่างเต็มที่
แล้วก็ไม่อยากให้ตื่นตระหนกเนื่องจากกรณีของคุณน้ำตาล
วัณโรคจำนวนหนึ่งมีอาการ แต่กรณีที่วัณโรคที่ที่อย่างกรณีของคุณน้ำตาล
ไม่มีอาการอะไรเลย เพราะว่าไปแล้วก็เหมือนปกติทุกๆอย่าง
แล้วเราก็จะมีคนไข้อยู่จำนวนหนึ่งจริงๆที่ไม่ได้มีอาการ
งั้นสิ่งที่เราอยากจะแนะนำคือการตรวจร่างกายประจำปียังเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าในสังคมไทยเราตรวจร่างกายประจำปีค่อนข้างน้อยกว่าที่ควรเป็น
และเมื่อตรวจร่างกายประจำปีเจออะไรผิดปกติแล้ว อย่าเพียงแค่คงไม่มีอะไรมั้ง
ไปตรวจต่อจะได้ได้ว่าเป็นอะไร
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าแม้กระทั่งตรวจร่างกายประจำปีถ้าปกติ
แต่หากมีอาการบางอย่างที่ผิดปกติ เช่นผอมลง ผอมลงดีเราไม่ได้ตั้งใจจะผอมลง
แต่ผอมลง เบื่ออาหาร รู้สึกตัวเองมีไข้ต่ำๆรุมๆหรือวัดไข้แล้วก็ยังมีไข้ต่ำๆรุมๆอยู่เรื่อยๆ
โดยที่ไม่หายไปในเวลา สองถึงสาม สัปดาห์นะแล้วก็หรือคลำได้ก้อนผิดปกติ
อย่าชะล่าใจผมอยากให้ ไปพบแพทย์ซะ นะครับ
ผมคิดว่ากรณีของคุณน้ำตาลคงเป็นกรณีหนึ่งที่ น่าจะเป็นประเด็น
ให้เกิดการเรียนรู้ในในในสังคมไทยแล้วผมคิดว่าก็จะเป็นส่วนที่ก็จะช่วย

เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกในประเทศไทย โอเคนะครับ

รู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ ครับ อันนี้คือสาระใหญ่ๆที่

เกี่ยวกับภาวะของวัณโรคที่บริเวณด้านหลังโพรงจมูก

ฉะนั้นบอกแล้วที่มาได้เลือดออกเยอะอย่างนี้ยังไม่มีรายงานเลยด้วยซ้ำ

เกือบทั้งหมดไม่สามารถวินิจฉัยก่อนล่วงหน้าว่าเป็นวัณโรค
ส่วนใหญ่มาได้แบบเนี้ยคือผลชิ้นเนื้อออกมาว่าใช่
คนส่วนใหญ่ถูกวินิจฉัยเป็นมะเร็ง
ซึ่งกรณีของคุณคุณน้ำหวานนี่เราก็ไม่ได้ตรวจพบ
และพอต่อมน้ำเหลืองที่คอโต
เป็นมะเร็งแถวที่คอนี่หรือเปล่า

Lae. ปกติวัณโรคทางโพรงจมูกเนี่ยค่ะเลือดมันจะออกเยอะอย่างคล้ายๆอย่างนี้อยู่แล้วเลยค่ะหรืออาการนะคะที่ที่ที่เด่นชัด
อย่างที่ผมเรียนยังไม่เคยมีรายไหนที่รายงานในโลกนี้เลยว่าเลือดออกเยอะแบบนี้
ส่วนใหญ่ก็เล็กเหมือนวัณโรคแบบคงแม้กระทั่งวัณโรคในปอด
โอกาสที่ที่ออกเยอะแบบนี้ยัง
ถ้าที่ผมหลายวันมาเนี้ยก็ศึกษาย้อนหลังไม่มีรายงานเลย
อันดับแรกการเข้าการเข้าดูบริเวณด้านหลังโพรงจมูกไม่ใช่สิ่งที่อยู่ๆเราเห็น

แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำคือไปส่องกล้องทุกวัน
คิดว่ามันยุคลำบากมาก แล้วมันเจอน้อยมากนะ
แต่อย่างที่ผมเรียนเนี่ยการตรวจร่างกายประจำปีนี่แหละนะจริงๆมันจะครอบคลุมโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรา
ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แต่ถ้าตรวจร่างกายประจำปีแล้วไม่เจออะไรผิดปกติแต่ร่างกายเรามีอะไรผิดปกติ
อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นมีไข้ต่ำๆน้ำหนักลดเบื่ออาหารคำได้กล้ามผิดปกติเนี่ยไม่ได้เฉพาะวัณโรคนะครับมะเร็งทั้งหลายก็มาแบบนี้ได้เหมือนกัน
เมื่อไหร่เรามีอาการแบบนี้ให้ไปพบแพทย์เถอะเราไปตรวจหาอะไรบางอย่างซึ่งหลุดไปจากการตรวจร่างกายปกติที่จะตรวจเจอ
เอางี้นะคือไม่อยากให้ตื่นตระหนกจนเกินไปกับโอกาสที่เราเจอน้อยมากแต่ก็อยากให้เราเฝ้าระวังสุขภาพตัวเองการตรวจร่างกายประจำปีอันนี้ช่วยได้เยอะมาก
แล้วก็เป็นอะไรที่สมเหตุสมผลมากที่จะทำ
ในเมืองไทย จริงๆตอนนี้เราอยู่ในห้องที่ปิด
มากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำ ถูกไหมครับ

ไม่ได้คัดกรองไม่ได้กรองเชื้อวัณโรค

ที่ที่มันจะดับเชื้อวัณโรคได้เนี่ย
มันต้องเป็นเครื่องปรับอากาศแบบพิเศษมีไส้กรองแบบพิเศษซึ่งแพง

ถ้าเป็นแบบนั้นก็ต้องบอกว่าในสังคมไทยที่ที่เราคาดการณ์
ว่าทำไมวัณโรคมันยังไม่หมดไปเพราะว่าเราอยู่ในสังคมปิด
ไม่อย่าเรียกว่าสังคมปิดเราอยู่ในห้องที่อากาศไม่ได้ไหลเวียน
ถ้ามีใครสักคนเข้ามาอยู่ก็มีโอกาสมีโอกาสที่จะติด
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนเราถ้าเราภูมิต้านทานปกติดี
คนส่วนใหญ่เราจะควบคุมตัวเราเองเราจะกำจัดมันได้

ถูกครับ เอ่อเราก็พยายามกลับไปย้อนถาม

คือถ้าเราสบายดีก็เลยไม่ได้ไปตรวจ
เราคาดการณ์ผมคิดว่าตำแหน่งที่อาจารย์ปริญญาเห็นนะนะ
พี่บอกไปปึ้งผมเชื่อว่าข้างหลังเนี่ยคือเส้นเลือด
เพราะในคอเราข้างหลังเรามีเส้นเลือดอยู่เยอะมากอยู่แล้วปกติ

เพราะฉะนั้นไอ้การบาง
ที่การอักเสบการติดเชื้อตรงนี้พอมันลงไปถึง
ก็จะ ฉีกขาดได้ง่ายหรือหรือสลายได้ง่ายครับ หมอครับแล้วหากเริ่มเป็นนี่ความเร็วในการแสดงอาการมัน ช้าเร็วขนาดไหนครับ

บางคนเราก็มาเจอแล้วก็เห็นรอยโรค

เราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่

เพราะที่เราพยายามถามไม่มีอาการอะไรบ่งมาก่อนเลย
เพราะฉะนั้นคงไม่สามารถบอกได้ครับ

ถ้าเรารู้ต้นๆแล้วเราคำนวณจากระยะฟักตัวของ
ถึงปัจจุบันนี้นะครับในวงการการแพทย์
ของบางอย่างมันก็ไม่สามารถจะออกกลับไปได้

ก็รักษาก็แค่นั้น งั้นก็ถามว่าใน
ในสังคมไทยในประเทศแม้กระทั่งในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างในอเมริกาก็ยังเจอวัณโรค
มันเป็นโรคที่มันมีโอกาสอยู่ในอากาศทั่วๆไป เพราะฉะนั้นคงไม่สามารถตอบได้
แล้วก็คุณน้ำตาลก็ไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวเสี่ยง ทำให้เกิดการติดเชื้อของโรคนี้
คิดว่าพวกเราทุกคนในห้องนี้ถ้าถามตรงๆนะก็เราก็มีโอกาสจะเป็นไปได้
ทำงานด้วยกันไม่มีใครเป็นก็อาจจะเป็นไปได้
ก็เอ่อหลังจากที่เราทราบการวินิจฉัยเราก็แจ้งให้เขาทราบ
ก็คงไปตรวจแหละอย่างที่ผมเรียนเราคงไม่จะไปนั่งส่องกล้องตรวจเนี่ยเพราะว่ามันน้อยมาก
ก็คงไปตรวจร่างกาย ทั่วๆไปนั่นแหละ ครับ เอ่อ
จริงๆพวกเราทุกคนในห้องนี้ผมก็ยังแนะนำนะตรวจร่างกายประจำปี
อย่าคิดว่าไม่มีนะถูกไหมเราอาจจะเจออาจจะเจอโรคอื่นๆแล้วไม่ได้พูดถึงอย่างนี้เนี่ย
จะได้รู้ตั้งแต่เนิ่นๆแต่ตัวอย่างนี้
เอ่อคงคงไม่มี ไม่มีเพิ่มเติมแต่ว่าก็อยากจะกล่าวขอบคุณ ตัวครอบครัวของคุณน้ำตาล
โดยเฉพาะคุณแม่นะครับที่ที่อนุญาตให้ให้ผมในวันนั้นผมเป็นคนที่ต้องเอ่อ
ขออนุญาตที่จะตรวจนะครับ เพื่อที่จะได้ เอ่อเรียนรู้แล้วก็ทราบสาเหตุนะครับ
ก็ต้องเรียกว่าขอบคุณทั้งทั้งครอบครัวทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งคุณแม่นะครับ
เขาก็ยัง เรียกว่ายังเสียใจอยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจอนุญาตให้เราส่องกล้องแล้ว
และตัดชิ้นเนื้อเนี่ยถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ ทำให้เราได้เรียนรู้อย่างมากนะครับ
ขอบคุณครอบครัวคุณแม่ไว้ในที่นี้แล้วก็ขอบคุณขอบคุณคุณน้ำตาลด้วยนะครับ
ใช่ใช่คือคิดว่าคืออย่างนี้นะต้อง ต้องบอกว่าเขาที่กำลังเสียใจ
แล้วยังคิดถึงคนอื่น ว่าเออจะได้รู้ว่าเกิดมีอะไรยัง
ผมคิดว่าอย่างนี้เราน่าชื่นชม นะแล้วก็ ก็
ขอเป็นตัวแทนคนไทยขอบคุณเขาด้วยแล้วก็ถ้าว่าไปแล้วก็
เห็นด้วยนะเพราะคุณน้ำตาลทำให้เราระวังว่าโรคบางโรคอาจจะมาด้วยอาการแปลกๆ
ที่ทำให้เราไม่คิดถึงใช่ไหมครับ
ศิริราชมีรายงานไป สิบห้า ราย ขอนแก่นมีรายงานไป ยี่สิบสาม ราย
แล้วก็มีในกรุงเทพมีรายงานไปหนึ่งราย ไม่นานนี้เอง
แล้วก็แต่อย่างที่บอกเป็นโรคที่ไม่ได้วินิจฉัยก่อนเบื้องต้น
คือไปตรวจอย่างอื่นอย่างอื่นแล้วก็ไปตรวจเจอจากชิ้นเนื้อ
ทุกรายรักษาหายขาดหมด ไม่มีไม่ไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน
แต่ตอนหลังก็หกเดือนเพราะยามันมียา regimen
ไม่ได้อย่างที่ผมเรียนกับเนื่องจากคุณน้ำตาไม่มีอาการเลย
ถ้ามีอาการอะไรอาจจะพอมองย้อนหลังเนื่องจากไม่ได้มีอาการ healthy สบายดีอะ งั้นเราไม่สามารถบอกคือโรคบางอย่าง
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างอุปมาอุปไมยถ้าเราเจอมะเร็ง แล้วเรารู้ว่ามะเร็งอันนี้

กี่เซนเรามองย้อนกลับไปว่ามันเริ่มเกิดมาอย่างนี้พอมาอย่างคาดการณ์ได้แต่การติดเชื้อแบบนี้มันไม่สามารถคาดการณ์ได้ เอานะ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่าน
ที่มารับ แจ้งข่าวที่เราแจ้งกันในวันนี้
ก็ในเรื่องที่ผมฝากไว้ สามสี่ ข้อ
ก็ฝากกันไปช่วยกันแล้วกัน
การดูแลสุขภาพตนเองหมั่นตรวจสุขภาพ

ก็ไปพบแพทย์ซะ โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกท่านครับอาจารย์ปัญญานะครับ